คุณผู้ชมคะบรรดาผู้นำต่างชาติยังร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างต่อเนื่องนะคะ
สถานเอกอัครราชทูตไทยในต่างประเทศได้จัดงานในการร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
เมื่อวานนี้ดโตสรี ดรอามัด ซาฮิด ฮามาดี รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมาเลเซีย ได้เดินทางไปลงนามแสดงความอาลัย ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ทำเนียบเอกอัครราชทูต ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ โดยได้กล่าวยกย่องและสรรเสริญถึงพระปรี
ราชทูตไทยในกรุงสต็อกโฮล์มพร้อมภริยา และนางสาวภัคนันท์วินิจใจผู้อำนวยการทททสำนักงานกรุงสต็อกโฮล์ม นายวิรุธรุจิพงศ์ผู้จัดการทั่วไปบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
ประจำกรุงสต๊อกโฮมรวมไปถึงข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูต
และชาวไทยในประเทศสวีเดนได้ร่วมกันยืนสงบนิ่ง
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งเอกอัครราชทูตและคณะได้เดินทางไปร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล
เพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าที่วัดปิยธรรมธาราม
โดยในโอกาสเดียวกันได้มีพิธีบำเพ็ญกุศล
เนื่องในวันปียมหาราชที่พระบรมราชานุสร
และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในเมืองรากุนดาประเทศสวีเดน
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
เดินทางไปร่วมลงนามแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงโตเกียว และกล่าวแสดงความเสียใจต่อประชาชนชาวไทย
พร้อมยืนยันจะเดินหน้าขับเคลื่อนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศญี่ปุ่นและประเทศไทยให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นครับ
ส่วนที่เกาหลีใต้สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงโซลได้จัดแสดงความอาลัยถวาย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่วัดพุทธรังสีโซล
โดยชาวไทยในเกาหลีใต้กว่า ห้าร้อย คน ได้เดินทางไปร่วมพิธี โดยยืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้า นาที
และร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีอย่างกึกก้องพร้อมเพรียงกัน
ขณะที่ชาวไทยในประเทศฝรั่งเศสกว่า สามร้อย คน ได้ร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยการร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี พร้อมทั้งถือพระบรมฉายาลักษณ์และธงชาติไทยที่บริเวณสวนหน้าหอไอเฟลของกรุงปารีส
โดยหลังจากร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีจบ ทุกคนต่างพร้อมใจกันกราบลงกับพื้น โดยหันหน้าไปทางทิศของประเทศไทย
ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีนางสาววัชรีเจเรสมบัติเจริญ รองประธานชมรมสตรีไทยในฝรั่งเศส
ผู้มีส่วนสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐว่า
สารปวงเดอบูฉบับล่าสุด ซึ่งเป็นนิตยสารเกี่ยวกับพระราชวงศ์ทั่วโลก ก็ยังตีพิมพ์ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นภาพหน้าปก
โดยเนื้อหาภายในเล่มเป็นการรวบรวมพระบรมฉายลักษณ์ พระราชประวัติ ตลอดจนพระราชกรณียกิจต่างๆ
ทำให้คนไทยต่างไปซื้อหาเพื่อเก็บเป็นที่ระลึกกันคนละหลายสิบเล่มจนทำให้ขาดตลาดค่ะ